คุณผู้ชมฮะชาวเน็ตเขาซึ้งครับ
แล้วก็ชื่นชมครูสาวหลังจากลูกศิษย์เนี่ย
ไม่มีเงินซื้อของขวัญมาจับฉลากกับเพื่อน
คนเราไม่เท่ากันนะครับคุณครูสาว
โพสต์คลิปนี้ลง ติ๊กต็อก ระบุข้อความว่าที่โรงเรียนมีงานจับของขวัญปีใหม่เมื่อลูกสองคนไม่มีของขวัญ
แม่ไม่มีตังค์ค่ะรอพี่ส่งเงินมาให้สิ้นเดือน

ทำไมครูฟังแล้วน้ำตาคลอจังนะนะครับ
ครูอนุบาลทำได้ทุกอย่างของขวัญปีใหม่

บาทของคุณทำอะไรได้บ้างนะครับ
โดยในคลิปจะเห็นว่าเด็กนักเรียนทั้งห้อง

แต่ว่ามีน้องนักเรียนสองคนนะไม่มีของขวัญมา
คุณครูก็เลยห่อของขวัญให้น้องทั้งสองคน

ซึ่งเด็กสองคนดีใจมากเลยในช่วงที่ครูกำลังห่ออยู่นะครับ
ชาวเน็ตคอมเมนต์ชื่นชมคุณครูสาว

คุณครูน่ารักที่สุดสวยทั้งกายและใจ
ไม่ทำให้เด็กรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจนะคุณนะนะครับ
จริงนะบางคนไม่มีเงินเลยสักบาท
ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของเด็กและก็ครอบครัวเขาด้วย
แต่ตอนหลังที่เห็นเด็กมีความสุขร่วมกันนะ

โอ้โหเด็กก็แฮปปี้มีความสุขนะคุณนะ

ที่ครูถามว่ามีเงินกี่บาทจ๊ะ
บาทกว่าบาทมีเหรียญห้าสิบด้วยนะ
ได้ของขวัญกันทั่วหน้าแล้วนะครับ ค่ะ